อันต่อไป

กูจะเป็นพี่มึงแล้วกูจะใช้มึงให้โขกสับให้งอหัวไม่ขึ้นเลย
เขาเอามีดอิโต้สับโต๊ะตุ้ง
แล้วก็ด่ามึงอะไม่ได้เกิดหรอก
คนอย่างมึงเนี่ยคอยดูเถอะ

มีคนนะครับมาจับอยู่ที่หน้าขา

สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ส
ถานีผีดุกับผมแจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยครับซึ่งแน่นอนนะครับ
ค่ำคืนของวันศุกร์สี่ทุ่มตรงเรามีนัดมาล้อมวงฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
น่ากลัวแล้วก็สยองขวัญจากเหล่าบรรดานนักเล่าเรื่องผีที่อยู่ในใจคุณผู้ชมครับ
และในค่ำคืนวันนี้แขกรับเชิญของเราที่จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
เขาเตรียมเรื่องความสยองขวัญพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมเป็นที่เรียบร้อย
ตอนนี้แขกรับเชิญที่จะมาร่วมรายการสถานีผีดุของเรานั่งอยู่ข้างๆผมเป็นที่เรียบร้อยกติกาเหมือนเดิมครับเว้นระยะห่างและใส่หน้ากากอนามัยตลอดทั้งรายการครับและแขกรับเชิญของเราในวันนี้ยินดีต้อนรับคุณวินครับ

คือต้องบอกนะครับว่าเราคุยกันผ่านโทรศัพท์ซะเป็นส่วนใหญ่ ครับผม
แล้วก็ค่อยพีคขึ้นพีคขึ้นเรื่อย ครับผม
ครั้งนี้เนี่ยมาถึงประสบการณ์ที่คุณวินจะมาเล่าให้พวกเราชาวสถานีผีดุได้ฟังกัน
วันนี้ตั้งชื่อเรื่องมาเสด็จพี่
เรื่องนี้ครับเป็นเรื่องของเจ้านายผมซึ่งผมเคารพเหมือนคุณแม่คนหนึ่ง
ผมจะใช้ชื่อว่าคุณแม่ละกันนะครับครับ
คราวนี้คุณแม่คุณแม่บีเนี่ยครับเขาจะเป็นคนที่ ท่านไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้ว
สมัยสมัยก่อนนะครับแต่จริงพอถึงสมัยนี้ท่านเริ่มเชื่อแล้ว
แต่ท่านก็จะมีความรู้สึกแบบว่าไม่กลัว เออไม่ได้เกรงกลัวอะไรอย่างเงี้ย
ท่านก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าสมัยก่อนเนื่องจากวันนั้นเราดูข่าวทางทีวีกัน
จะเห็นพวกร่างทรงอะไรกันเยอะแยะข่าวว่าเดี๋ยวพอมีคนตายก็จะมีคนมาร่างทรงว่า
คนนั้นเข้าคนนี้เข้า มันเกิดคำถามใช่ไหมครับว่าจริงเปล่า เออเดี๋ยวมีพญานาคทรงเข้าอะไรเงี้ยใช่หรือเปล่า คราวเนี้ยมันก็เลยคำถามมาที่ตัวแม่แม่ก็บอกว่าจริงๆอะมันมีจริง เออแต่มันก็ต้องแยกแยะมันมีทั้งจริงที่จริงบางอันก็แบบสวมรอยก็ มีอะไรครับ อืมอืม ครับ อืม ครับ
แม่เขาก็เลยเล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าที่แม่เจอมากับตัวมันเป็นแบบนี้ครับผม อืม
ย้อนไป นานมากครับคราวนี้ต้องอาจจะขออนุญาตเกริ่นก่อนนึงว่า
คุณแม่คุณแม่บีเนี่ยครับเขาเป็นนักแสดงแต่ผมไม่อยากเปิดชื่อเผยชื่อนะครับ
เขาเป็นนักแสดงที่มีชื่อพอสมควร สมัยก่อนนะครับก่อนที่เขาจะเข้าสู่วงการบันเทิงเนี่ยครับ
เขาก็จะเขาก็มีความเป็นนักร้องอยู่บ้างนะครับตอนนั้นนะครับ พ่อเลี้ยงของคุณแม่บีเนี่ยครับ
ก็ทำงานธุรกิจกับเพื่อนเขาอยู่ที่หนึ่งอยู่มาวันหนึ่งพ่อเลี้ยงก็โทรมาบอกว่า
บี มาหาพ่อหน่อยมีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น เนี่ยมีคนอยู่ก็ โดนเข้า
โดนผีเข้า ใช่เดี๋ยวผีเหมือนผีเข้าเลยแต่อันนี้เป็นเจ้าเข้านะ
แม่บอกแล้วไงอะบอกไปดูสิสนุกดีสนุกตรงไหนคนโดนเข้าสนุกตรงไหน
มาดูก่อนสนุกจริงแม่เขาก็เลยอะไปก็ได้พ่อชวนก็เลยชวนน้องน้องสายคนหนึ่งไปด้วยกัน
พอเดินขึ้นบ้านของเพื่อนของพ่อผัวยังไม่ทันพ้นบันไดเลยครับ
โผล่ขึ้นมาปุ๊บร่างชี้เลยไอ้พวกที่ขึ้นมาเนี่ยมันมีทั้งเชื่อและไม่เชื่อนะ
พอเห็นหน้าปุ๊บแล้วเขาก็ขออนุญาตนะครับเขาเรียกว่าอีคนสวย อีคนสวยเนี่ย อืม
มึงไม่เชื่อกูรู้ เจาะลองชี้เลยแล้วก็บอกว่าแต่บอกไว้ก่อนนะ เจาะจงมาเลย
มาเนี่ยไม่ได้มาหลอกกินนะมาช่วย มันมีทั้งเทพดีแล้วก็เทพไม่ดี
เหมือนคนเนี่ยแหละแต่เรามาช่วยเสร็จแล้วแม่เขาก็อะไรอยู่ดี
ทำไมพูดอะไรก็งงงยังไม่ทันได้อะไรเลยนั่งสักพักหนึ่งปุ๊บเขาก็บอก
อย่าใส่กางเกงขาสั้นอีกนะ ก็เถียงทำไมอะด้วยความแบบว่าแบบกลัว
สมัยใหม่ณตอนนั้นถือว่าแบบโอเคสมัยใหม่มากแม่ทำไมอะจะใส่มีอะไรอะ
มันไม่ดีแล้วก็อย่ารอดใต้ผ้าถุงแม่บ่อยนะเขาก็เอ๊ะแม่บอกรู้ได้ไง
ใช่ฉันรอดบ่อยเพราะหัวหัวมึงนี่น่ะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่
อย่าก้มหัวให้ใครอย่ารอดอีกเข้าใจไหม

ก็ขำหัวเราะไปหัวเราะมา

แม่เขาก็หันมาไม่สนใจ

จำไว้นะเราเนี่ย

เสด็จพี่ เพชรรัฐ อืม อืม
คนสวยมึงไม่เชื่อกูไม่เป็นไร

มึงจุดทูปสิบหกดอกกลางแจ้ง
แล้วเรียกชื่อแล้วกูจะไปช่วย
แล้วก็บอกว่ามึงอยากจะถามอะไรไหม

แต่คนในคนในพื้นที่ในที่นั่งดูด้วยกันบอก

ซึ่งมันเป็นการซ้อมละครที่ยาวนานมาก
เกือบหกเดือนแต่แล้วก็อยู่ก็หายไปสองเดือน

แม่ก็ถ้าถามก็ได้จะได้เล่นไหม

อืมมึงได้เล่นแน่

ต้องใส่ชุดแบบนี้นะแบบนี้นะ

แม่เขาก็เลยแบบเออฟังไปอย่างนั้น

ถ้าบอกว่าเราเข้ามันจะไม่ให้เข้าอีก

ที่กูมาช่วยบ้านหลังนี้เพราะบ้านหลังนี้มันชั่วมาก

เสด็จแม่ให้มาช่วยเผื่อมันจะได้ไม่ตกนรก
กูเหลืออีกแค่สองครั้งเท่านั้นที่จะมาช่วยมัน
จำไว้ถ้ามีเรื่องอะไรให้เรียกชื่อเรา

มีการทำบุญบ้านที่บ้านเพื่อนพ่อ
แม่เขาก็ไปช่วยตามทั่วไปก็หั่นหมูหั่นผัก
กำลังทำบุญบ้านพระนิมนต์มา
อยู่อยู่ต้องบอกก่อนว่าร่างทรงที่โดนเข้าเนี่ยครับ
เขาเป็นพี่สะพ้ายของเจ้าของบ้านหลังนี้

เพราะเอิญภรรยาของเจ้าของบ้านก็

เดินมาชี้หน้าด่าระหว่างทำครัวว่า

กูจะเป็นพี่มึงแล้วกูจะใช้มึงให้โขกสับ

กำลังพูดอยู่จบประโยคปุ๊บอยู่ดี

จากดำเนี่ยครับค่อยแดงแดงจนถึงปลายผม

มีดอิโต้สับโต๊ะตุ้ง

เชิญท่านทำตามของท่านไปเลย

คราวนี้แม่เขาก็เลยมองหน้าว่า

มึงจุดทูปเรียกกูทุกวันเลย

วิ่งมาหน้าตาตื่นพาลงไปส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาล
คือมีคนเอาไปตอกรั้วนะครับที่ศาลนะครับ
แล้วปรากฏว่าสิวบาดมือ

ลึกถึงถึงกระทั่งกระดูกถึงแผ่นชั้นไขมันนะครับ
เขาก็จะวิ่งไปหาหมอ
แม่ก็คิดในใจอ้าวนี่เทพนี่

ก็รักษาดิไปหาหมอทำไม

อีคนสวยลองดีกับกูอีกแล้วนะ

บี้เสร็จถามว่าเจ็บไหมเขาบอกเจ็บครับเจ็บไม่เกินพระอาทิตย์ตกเองจะหายเจ็บ อื

มันสนิทเป็นแค่เส้นขีดธรรมดาเลยครับ

เฮ้ยนี่มันแบบอัศจรรย์ต่อหน้าเลย
ทุกคนก็เลยแบบโหหรือว่าจะเป็นของจริงนะครับ

แล้วเจ้าของบ้านพอรู้ว่าเห็นแบบนี้ปุ๊บ
ผู้ชายขอเลขม้าหน่อยสิจะไปแทงม้า

คราวหน้าถ้าท่านเป็นเทพจริงท่านให้จริงท่านต้องให้ให้เราได้
สี่เลขอะอยากได้ใช่ไหมให้

ทุกคนอ้าวแล้วให้ไปทำไม

เพราะฉะนั้นให้ไปเลยจะได้หมดตัวทีเดียว

ทุกคนก็ยังไงเนี่ยเทพองค์นี้

บีตอนนี้มาที่บริษัทพ่อ

คราวนี้มาที่ออฟฟิศเหรอทำไมไม่มาที่บ้าน
ก็เลยโอเคนะก็ตามไปที่ออฟฟิศ

ก็เห็นตอนนั้นน่าจะเป็นเสด็จพี่เข้าแล้ว
เดิน ฝ่าถนนมา

ก็เดินทะลุมาที่บริษัทข้ามมาที่ตึก

พวกมันไม่กล้าชนเราหรอกมันนึกว่าเราบ้า

เราจะมาดูสักหน่อยว่ามันทำอะไรไว้

แล้วก็บอกว่าทุกคนที่อยู่บริษัทนี้

ให้ออกไปซะให้ถอนตัวไปซะ

เพราะว่าน่าจะเสด็จแม่ไม่ให้มาช่วยแล้ว

ครับพอหลังจากเหตุการณ์นี้ครับ

ร่างนี้ครับที่โดนเข้าอะครับ
ร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตาย

ลูกสาวของเขาถูกลูกของชาย

คุณแม่เขาก็เสียใจร้องห่มร้องไห้ถ้าจะเสียสติไปอีกคนนึง ครับ
หลังจากนั้นไม่เกินเดือนครับ
บ้านหลังนี้ถูกจับข้อหากัน

ค้ามนุษย์เลย ค้ามนุษย์เลยครับซึ่ง
ที่จะก่อนที่จะโดนจับเนี่ยเพราะเอิญ
พ่อของคุณบีนะครับแม่บีนะครับไปสืบมารู้มาก่อน

ก็เลยถอนออกบ้านหลังนั้นโดนยึดหมดเลยครับ
แล้วก็ เรียกว่าโดนจัดขายทอดตลาดและจากคนที่มีเงินนะครับก็กลายเป็นล้มละลายนะทั้งบ้านพังไปเลย ครับ
เหมือนตามที่ร่างทรงพูดออกมาทั้งหมดว่าเนี่ยกำลังจะตกนรก
ใช่ครับผมเพราะเขาทำเขาทำแล้วเขามันทำเรื่องเลวร้ายไว้จริงครับ
หลังจากนั้นผ่านไปหกเดือนครับอยู่ก็มีคนโทรศัพท์ตามมาเรื่อง
เตรียมแสดงแล้วนะแม่ก็เออดีใจ
มันมาพีคตรงวันที่ลองชุดนะครับ
เพราะว่าชุดที่ใส่ครับเป็นชุดที่มีการเกาะอกแบบอย่างที่ร่าง
ใส่ชุดสีน้ำตาลกระโปรงขัดขาดพิ้วเหมือนกันทุกอย่างครับ
จะเป็นโชว์ฉากที่จะต้องโดนผู้ชายครับ
จะมีการฉีกกระโปรงนะครับมีการจับเทินหมุนตีรังกาแบบที่เสด็จพี่บอกทุกอย่าง
ซึ่งแบบแม่ก็เออจริงด้วย
เพราะเสด็จพี่บอกว่าวันที่นึกถึงเขาก็คือวันที่เขาจะไม่มาแล้ว

มันก็เลยเป็นเรื่องราวที่แบบโอ้นี่แหละก็คือที่แม่เจอกับตัวเอง
แล้วก็เจอกับเหตุการณ์ของร่างทรงที่ตอนแรกไม่เชื่อเลย
จนจนทุกอย่างมันเป๊ะมันใช่อย่างที่บอกทุกอย่าง

อืมคือต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่มีผีนะคุณผู้ชมฮะ
แต่มันเป็นเรื่องของจะบอกว่ามันเป็นเรื่องของความเชื่อก่อน
มันเป็นเรื่องจากความไม่เชื่อความใช้คำว่าอะไรวะก่อน
คือผมเคยมีอารมณ์แบบนี้
เห็นคนมีร่างทรงแล้วเข้าทรงนู่นนี่นั่น
ผมก็จะเกิดคำถามว่าอะไรวะ
คือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นความเชื่อ
ร่างทรงที่จริงก็มีไม่จริงก็เยอะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้อง ใช้ความเชื่อนั้น
ที่ไม่ใช่เป็นความเชื่อที่มันเป็นความงมงายจนเกินไป
เชื่อให้ให้อยู่ในกรอบของความเชื่อ
อย่างเรื่องนี้ผมว่าแม่ยังโชคดีที่
เขายังคอยมาเตือนมาบอก
หรือคุณแม่ได้เจอกับร่างจริงเทพจริงนะครับ
ซึ่งผมว่าโอกาสมันน้อยนะ โอกาสมันน้อยนะ
เพราะว่าอย่างที่เราเห็นข่าวกันนะครับคือ
เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ที่คนไปหาร่างทรง
คนไปหาหมอดูคนคนนั้นมีความทุกข์นะ

เขาใช้ตรงนี้หากินกับเรา ใช่ครับ เออนี่นับ

มีการสำหรับส่วนตัวผมจะเชื่ออีกแบบหนึ่ง
ด้วยซ้ำไปว่านอกจากการหากินแล้ว

เราจะรู้ได้ไงว่าสิ่งที่เข้ามาจริง

เพราะว่าอย่างมนุษย์เราเรายังปลอมเป็นตำรวจเลย
เรายังปลอมเป็นคนอื่นเพื่อหลอกลวงคนอื่นเลย
และทำไมวิญญาณเหล่านั้นไม่สามารถจะปลอมเป็นเทพ
เพื่อไปหลอกคนอื่นได้ ใช่ผมก็คิดอย่างนี้เหมือนกันว่าเออ ก็ได้เหมือนกัน
เราจะรู้ได้ยังไงว่าที่เข้ามันของจริงหรือว่ามันเป็นเทพจริง
หรือว่าก็เป็นแค่ผีตัวหนึ่งที่อยากได้อยากได้แบบบุญอยากให้คนมาทำงาน
ได้ของแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยนกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ นะฮะ
นั่นคือเรื่องของเสด็จพี่ชื่ออะไรนะฮะ อ่าเสด็จพี่ชื่อเพชรรัตน์ครับ
ชรัฐครับเออนะครับเห็นบอกว่าคุณวินมีอีกหนึ่งเรื่อง
อ่าครับผมก็เป็นเรื่องของแม่บีเนี่ยแหละครับอ่าคือแม่บีสมัยก่อนเนี่ยครับ
มันจะเป็น อ่าวงดนตรีครับที่ไปเล่นตามต่างจังหวัดนะครับ
คราวนี้เมื่อต้องย้อนไปสักเกือบสามสิบปีเลยนะครับ
คณะแม่วีเขาก็ก็ไปทัวร์คอนเสิร์ตก็เรียกว่าไปเล่นคอนเสิร์ตตามผับแหละครับ
ตามจังหวัดจังหวัดแล้ววันหนึ่งย้ายจากขอนแก่นกลับมาที่พัทยา
ก็มาพักอยู่ที่ที่พักที่หนึ่งที่ที่ติดหาดชายหาด
แต่ความประหลาดของที่พักนี้ก็คือว่าพอไปถึงที่พักแล้วโรงแรมนี้แล้วเนี่ยครับ
มันมีเตียงเตียงหนึ่งเนี่ยครับซึ่งห้องอยู่ในห้องนั้นน่ะ
มันจะปูด้วยเตียงซ้อนกันอีกสองชั้นคือนึกถึงถึงเตียงที่ธรรมดาหนึ่งอันนะใช่
มีฟูกแล้วใช่ไหมครับมันจะมีฟูกซ้อนเข้าไปอีก
จนนั่นสิครับเพื่ออะไรก็ไม่รู้จนแบบเวลานอนเนี่ยครับ
หัวเตียงครับต่ำกว่าที่นอนนะครับ และที่นอนสูงเสมอหน้าต่าง
แต่ด้วยความแบบเพลียครับว่าแม่โอ้เพลียมาจากต่างจังหวัด
เดินจากขอนแก่นมาถึงชนบุรีแล้วอะไรอย่างเงี้ยงั้นนอนพักเอาแรงดีกว่า
ก็เลยยังไม่สนใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาจัดห้องว่ากันอีกที
ก็เลยนอนทั้งอย่างนั้นแหละ ระหว่างที่นอนอยู่ครับ ก็รู้สึกเหมือนมีเด็กอะครับ ครับ
วิ่งอยู่รอบเตียง แล้วส่งเสียงแล้วก็มีคนนะครับมาจับอยู่ที่หน้าขา
พอเป็นคนจับหน้าขาปุ๊บเขาก็ต้องสะดุ้งเงิดตัวขึ้นมา
พอสะดุ้งตัวขึ้นมามีมือสองมือมากดไหล่

ซึ่งเขาก็เหมือนความรู้สึกของคุณแม่ตอนนั้นเขาเลยรู้สึกเหมือนจะโดนข่มขืน
ก็เลยต่อสู้แต่ต่อสู้ปัดอะไรไม่ได้เลยมันเป็นอากาศนะครับ
มันไม่มีอะไรเลยแต่ทำไมมันเหมือนโดนกดอยู่ตลอดเวลานะ
เสียงเด็กก็พูดมาอุ๊ยคุ้นมือคุ้นมือจังเลยนะอะไรอย่างนี้
แม่ก็เสียงเด็กที่ไหนอะ
ก็เลยแบบพยายามดิ้นจนมือไปกระแทกขอบหน้าต่าง

พอตื่นขึ้นมาก็แบบเหตุการณ์อะไรเนี่ยประหลาดจัง
ก็เลยออกไปนั่งข้างหน้าระเบียง
ซึ่งเพราะเอิญพวกพ่อครับพี่คนอื่นที่เขาเป็นในวงดนตรีครับ
ยังนั่งเขาเรียกว่ายังนั่งเสวนากันอยู่ยังดื่มเดิมกันอยู่
ก็นั่งไปนั่งด้วยก็เลยถามอ้าวบี ไม่นอนเหรอออกมาทำไม
ก็บอกนอนคงนอนเต็มก็บอกนอนเต็มอิ่มไปแล้ว
ขอมานั่งชิวๆบ้างอะไรเงี้ย สักพักระหว่างที่นั่งอยู่นะ
ในวงก็คุยกันหัวร้อนบอกว่าเออเมื่อกี้ลุงดำอะน่าจะเมาว่ะ
แต่ลุงดำนั้นไม่อยู่เลยครับลุงวางเขาก็เป็นแบบมือกองในวงนะครับ
เขาบอกเนี่ยอยู่นะมันนอนดิ้นไปดิ้นมาเอามือบีบคอตัวเอง
น่าจะเมาหนักแหละหน้าท่าทางอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็

พอตื่นเช้ามาทุกคนมาเจอที่
อาหารเช้านั่งที่โรงแรมคุยกัน
ก็แซวเอ้ยทำเมื่อคืนเมาเลยเหรอ
เหมือนเอามือบีบคอตัวเองดิ้นไปดิ้นมา
บอกเฮ้ยมันก็ไม่ได้เมาขนาดนั้นนะนะ
คือไอ้ตอนเมาอะโอเคเมาเสร็จแล้วพอหลับไปแล้วอะ
มันมีเด็กอะมาวิ่งบนรอบเตียงเลย แล้วมันก็ขึ้นมา เล่นกับเราบนเตียงมันเอามือมาปิดปากเรา

คราวนี้มันมาปิดปากปิดจมูกเราหายใจไม่ออก

กูเห็นมือเอามือบีบคอตัวเอง อืม

บอกอยากดูอะไรไหม

แม่เขาก็บอกมาดูนี่แล้วก็เปิดให้ดู

เป็นรอยนิ้วสิบนิ้วกดอยู่

อันนี้เป็นมือผู้ใหญ่สิบนิ้ว

และสิ่งที่แม่เจอก็คือทุกครั้งที่ออกไปเล่นดนตรีครับจะเจอผู้ชายคนหนึ่ง

พร้อมกับให้ลูกขี่คอ

จะถอดเสื้อเหลือแต่กางเกงเหมือนกางเกงในครับห้อยอยู่
แล้วเขายืนอยู่อย่างนั้นจนแม่เริ่มสังเกตว่ามันเห็นบ่อยเกินไปแล้วนะ
แล้วมันก็ไม่เปลี่ยนชุดเลยเว้ยมันใส่ชุดนี้วะ
ก็เริ่มถามคนในวงว่าเห็นไหมทุกคนบอกไม่เห็นอืม
แม่แบบเอางี้เดี๋ยววันนี้ต้องจับให้ได้ มาถึงปุ๊บแม่เห็นแม่จอดเลย
ครับเนี้ยเห็นอยู่เห็นไหมทุกคนบอกไม่เห็นอืม
เอาล่ะชัวร์แล้วฉันเห็นแล้วล่ะคนเดียว ครับ
ก็เลยไปถาม ไปถามที่เคาน์เตอร์ว่าถามจริงเถอะที่เนี่ย
มีอะไรก่อนหน้าไหมอ๋อมีก็ก่อนที่วงจะมาได้สองอาทิตย์อะ
เพราะเอิญมันมีพ่อลูกคู่นึงอะ
เขามารอรับเมียที่ทำงานอยู่ที่พัทยาใต้ครับเออ
เขาจะเลิกประมาณตีสองตีสามผัวเขาจะออกพาลูกมารับนี่แหละ
แต่วันนั้นน่ะมันมีโจรอะมาป้นซ้อสร้อยไปอืม
แล้วก็ฆ่าทั้งพ่อทั้งลูกตายเลยแม่ก็อ๋อมีหน้าล่ะฉันถึงได้เห็น
แม่เขาเลยตั้งจิตขึ้นมาว่า ถ้า อยากให้ช่วยอะไรให้เข้าฝัน อื
แต่อย่ามาให้เห็นอีก ครับ ถ้ามาให้เห็นอีกจะจอดลงไปด่า อืมอืมอืม
หลังจากนั้นนะครับ คืนนั้นแม่ก็นอนฝันเลย อืม
ผู้ชายคนนั้นก็มาอยู่ที่ห้องพร้อมกับลูกเขา แล้วก็บอกว่า ทำบุญเสื้อผ้าให้ลูกเขาหน่อย
ลูกเขาไม่มีเสื้อผ้าใส่ แม่บอกโอเค ก็ตื่นเช้ามาแม่ก็ทำบุญให้
หลังจากทำบุญให้ไปไม่เจออีกเลยครับ นี่ครับผม อืมคือคือทั้งหมดเลยเจตนาของเขาอะ
คือเขาน่าจะมาขอส่วนบุญแต่วิธีการมาวิธีการขอเนี่ยมันอาจจะผิด
ผมว่าเราเคยคุยเรื่องนี้กันหลายครั้งนะครับว่าเฮ้ยการปรากฏตัวของผีหรือว่าวิญญาณเนี่ย
คือเขาตายแบบไหนเขาก็ปรากฏตัวแบบนั้น
เขาไม่รู้หรอกครับว่าไอ้การปรากฏตัวของเขามันเป็นรูปลักษณ์ที่น่ากลัว

เขาไม่สามารถที่จะส่องกระจกเห็นเงาตัวเองได้ว่าไอ้ตอนที่เขาตาย
แล้วเขาเป็นผีอย่างนี้ รูปลักษณ์เขาจะน่ากลัวขนาดไหน
แล้ววิธีการที่เขาออกมาขอส่วนบุญอะไรก็แล้วแต่
เขาไม่รู้หรอกว่านั่นคือวิธีการขอส่วนบุญหรือเปล่า

จริงก็อาจจะแค่นี้เองมาทำบุญให้ฉันหน่อย นะครับด้วย
ผมว่าด้วยจังหวะด้วยเวลาด้วยอะไรหลายอย่าง
ที่ทำให้ทั้งสองคนไปจูนติด พ่อลูกคู่นั้นพอดี
นั่นคือเรื่องเกิดขึ้นในโรงแรมที่หนึ่งก็แล้วกัน
ของนักแสดงท่านนี้
เมื่อกี้ผมแอบถามแล้วเป็นใครโอ้โอเคอยู่เหมือนกันนะครับ
นั่นคือเรื่องราวของคุณวิน
แต่ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่ายังไม่ทั้งหมดฮะ
เพราะวันนี้เวลาหมดซะก่อน
สัปดาห์หน้าคุณวินยังอยู่กับเราอีกหนึ่งเรื่อง

เป็นเรื่องเกี่ยวกับศพแล้วกันครับ

แล้วก็เป็นมีเหตุการณ์ที่ผมไปเกี่ยวข้องกับโดยตรงเลยครับ

เพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้าพลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวง
สำหรับคุณผู้ชมท่านไหนที่อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัว
แล้วก็สยองขวัญในสถานีผีดุของเรา
ส่งเรื่องราวของคุณมานะครับที่อีเมลของรายการที่
ทางทีมงานของเราก็จะมีการคัดเลือกนะครับเรื่องราวต่าง
แล้วก็เชิญคุณผู้ชมนั้นมาร่วมรายการเหมือนกับคุณวิน

จะกลับมาในคืนวันศุกร์หน้าสี่ทุ่มตรงเป็นต้นไป

จะได้ไม่พลาดทุกคลิปทุกรายการของสถานีผีดุของเราครับ
คืนนี้ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอน

และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่